คุณผู้ชมฮะมาติดตามเรื่องของคดีเปรี้ยวกันต่อนะครับ
เพราะจำเป็นที่จะต้องนัดสืบพยานกันต่อแล้วนะฮะ
ช่วงนี้เราก็ติดตามกันต่อเนื่องเหมือนกัน
ตอนนี้มีข่าวออกมานะครับว่าทางเปรี้ยวเนี่ย

และสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำลงไป
ไม่มีเจตนาในการฆ่าน้องแอ๋ม

เป็นค่าทำศพและค่าเยียวยา
มอบให้กับแม่ของน้องแอ๋มด้วย

นายอมรพงศ์จันกวีพร้อมด้วยนายบุญยงฝ่ายนอกทนายความของจำเลย
คดีฆ่าหันศพนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือว่าน้องแอ๋ม

ภายหลังเสร็จสิ้นกระบวนการสืบพยานฝ่ายโจทย์ในนัดที่สี่

ว่าทีมทนายฝ่ายจำเลยเนี่ย
ได้ถามค้านพยานฝ่ายโจทย์ในหลายประเด็น
เพื่อให้สารทราบว่าจำเลย
ไม่ได้ร่วมกันฆ่าผู้ตายโดยไตรตรองไว้ก่อน

แต่ยอมรับว่าทำร้ายผู้ตายจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และอำพรางซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ตามที่เปรี้ยวให้การเรื่องนี้มาโดยตลอด
ว่าเป็นความไม่ตั้งใจนะครับ

มีการเบิกตัวพยานบุคคลเข้าเบิกความแล้ว สิบห้า ปาก
แต่ยังไม่มีหลักฐานหรือว่าประจักษ์พยานคนใด
ชี้ชัดได้เลยนะครับว่าจำเลยได้วางแผนไว้ล่วงหน้า
ทนายของฝ่ายจำเลยจึงมั่นใจว่าจำเลยนั้นจะพ้นผิด
ในข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
และเมื่อวานนี้ฝ่ายจำเลยเองก็ยังรวบรวมเงิน ห้าหมื่น บาท
เป็นค่าทำศพและค่าเยียวยามอบให้กับครอบครัวของน้องแอ๋ม
พร้อมทั้งแสดงความสำนึกผิดต่อสิ่งที่กระทำลงไป
ฟังเรื่องนี้จากทนายของฝ่ายจำเลยครับ
อย่างนี้ได้มีการกระทำอย่างนี้จริงก็สำนึกในข้อนี้ก็ทำบุญ

ฆ่าโดยไม่เจตนาแต่เรื่องของอำพรางซ่อนเร้นยอมรับนะฮะ
ทนายความของเปรี้ยวยังบอกอีกนะครับ
เปรี้ยวได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าเสียใจ

ซึ่งไม่ได้มีเจตนาฆ่าน้องแอ๋มแต่เป็นการพลั้งมือเท่านั้นครับสำหรับการสืบพยาน
โจทย์ในคดีนี้ก็ยังเหลืออีกสองนัดนะครับคือวันนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ แล้วก็ข้ามไปอีกเดือนเลยคือมีนาคมวันที่ สิบสาม นะครับ
จากนั้นจะเป็นการสืบพยานฝ่ายจำเลย
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคมนี้
ซึ่งก็จะเป็นการขึ้นเบิกความของจำเลยทั้งห้าคนต่อไปนะครับ ค่ะ